คุณผู้ชมค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นภาพของบุคลากรด่านหน้า

คราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูอีกหนึ่งอาชีพค่ะก็คือ
กู้ภัยเขามีหน้าที่ไปรับผู้ป่วยในพื้นที่สีแดงเข้ม
แล้วก็เอาผู้ป่วยไปส่งที่ภูมิลำเนา
การขับรถระยะทางมันโอ้โหหลายร้อยหลายพันกิโล

ระหว่างที่ขับรถเอาผู้ป่วยไปส่งหลับ
แบบนี้คือด้วยความเหนื่อยอ่อนแรง

เพราะเดี๋ยวก็ต้องลงจากรถทำงานเยอะเลย
ใช่ค่ะนี่มีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์นะ

ทีมปฏิบัติการพิเศษตอบโต้โควิด สิบเก้า
มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชศรีมา

แล้วนักข่าวของเราก็เดินทางไปที่มูลนิธิ
ไปเจอพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ประจำมูลนิธินะคะ
ก็คือคุณสมศักดิ์กองสูงเนิน
ซึ่งคุณสมศักดิ์นี่แหละเป็นคนถ่ายคลิป
คุณสมศักดิ์บอกว่าวันนั้นเนี่ยตัวคุณสมศักดิ์กับ
นางสาวสุชาวดีศรีโสพันธ์อายุสิบแปดปีเองนะ
เป็นอาสาสมัครที่หลับด้วยความอ่อนเพลีย

เดินทางไปรับผู้ป่วยโควิดห้าคน
รับที่กรุงเทพรับที่สมุทรปราการรับที่ปฐุมธานีเห็นไหม

แล้วก็เอาทั้งหมดมาส่งที่ศูนย์กักกันหนองนกเขา
ถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ห้วยแถลงที่โคราชค่ะคุณผู้ชม

ทำให้นางสาวสุชาวดีอ่อนล้าหมดแรงเพลีย

เลยมีการถ่ายคลิปออกมาโพสต์ในโซเชียล
แล้วเจ้าหน้าที่นะเขายังทำงานกันแบบไม่ได้หยุดพักจริงค่ะ
อย่างวันนี้มีคนติดต่อมาแล้ว
อยากที่จะกลับมารักษาตัวที่ภูมิลำเนา
ก็ต้องส่งรถพยาบาลไปสองคัน

จากกรุงเทพแล้วก็จังหวัดในปริมณฑลนี่แหละค่ะ
เพื่อไปส่งยังภูมิลำเนายังบ้านเกิด
ดังนั้นใช้พื้นที่ตรงนี้แจ้งข่าวสารก็ได้นะคะคุณผู้ชม

สามารถติดต่อได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้เบอร์
เผื่อจะโทรแล้วก็ให้รถไปรับมาส่งที่ภูมิลำเนานะคะ
เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยด้วยนะคะ